มีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงจนเสียชีวิตนะฮะ
สาเหตุก็คือไปที่งานวัดแถวบ้าน ไปเดินชนไหล่เขา

แค่นี้มันตามมาถึงบ้านครับยกพวกตามมาถึงบ้านแล้วก็มาแทงจนเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ไปพบศพตอนเช้านะครับท่านผู้ชมครับหกโมงครึ่งนะตอนเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
มีผู้ไปพบนายคโนไทยทัพทิมอายุยี่สิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนนี่ฮะ
ข้างประตูรั้วบ้านหลังหนึ่ง ตรงนี้เป็นบ้านร้างนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนยางซ้ายอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
สภาพศพก็คืออมีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้ายเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็รู้แหละว่าเป็นใครนะบ้านก็อยู่แถวนี้ก็ไปบอกแม่นะแม่มาถึงเนี่ยโอ้ย ร้องไห้คือน้ำตาแทบเป็นสายเลือดอะ
พอมาเห็นศพลูกอะ ลูกเขาเป็นคนดีจริงๆนะชาวบ้านก็บอกแม่ก็บอกเนี่ยฮะ อยู่แต่บ้านอย่าดูแลคนแก่จะดูยายไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ปกติทำงานอะไรน้องทำงาน
คือไม่ใช่คนเกกมะเรกเกเรเที่ยวเตร่อะไรเลยอยู่บ้านดูแลคุณย่าที่แก่
ช่วยพ่อช่วยแม่ทุกอย่างเมื่อคืนแค่ไปเที่ยวงานวัดเนี่ยเดินชนไหล่เขาเขาตามมาแทงเสียชีวิต
ตำรวจสืบสวนของจังหวัดอ่างทองแล้วก็สพรรมศักดิ์เจ้าของท้องที่นะครับ
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคนร้ายคือนายธนพัฒน์เกรดนาคอายุยี่สิบแปดปีนะฮะอ่า
ก็สารภาพบอกว่าผมเป็นคนแทงเองนี่ฮะบอกว่าสาเหตุเพราะเดินชนกับผู้ตายในงานวัด
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอ่าเดี๋ยวฟังผู้ต้องหาก่อนนะฮะ
ทีนี้ผมก็บอก ถามว่าเฮ้ยใครแทงใครวะ ผมก็เจียวจ้าวนะแล้วทีนี้มันมันมี พวกพวกของเขาอะ ท้าผมต่อยนะ ผมบอกรอข้างนอกเลยนะ

ไม่เคยรู้จักผมเพิ่งออกมาได้แปดวัน

คดีทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะโอ้โห เดินชนไหล่ฮะเดินชนไหล่ในงานวัด
คือถ้าจากคำสารภาพ
ของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อคืนนะ
เมื่อคืนนี้นายคโนไทยนะครับซึ่งปกติแล้วเขาก็จะดูแลคุณย่า
ที่สูงอายุแล้วอยู่ที่บ้านดูแลย่าเสร็จก็ออกไปเที่ยวงานวัด
ที่วัดศรีกุญชรไปกับเพื่อนวัดอยู่ห่างจากบ้านแค่สองร้อยเมตร
กำลังเดินเที่ยวงานวัดอยู่เดินไปชนไหล่ผู้ต้องหาฮะ
แล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็เลยเกิดการกระทบกระทั่งกันตรงนั้นนะครับ
จากนั้นนายคโนไทยก็ขี่จักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนที่บ้านนะครับ
ซึ่งด้านหลังมีกลุ่มคนร้ายประมาณสิบกว่าคนขี่รถตามมาหลายคัน นะ
จักรยานยนต์เนี่ยหลายคันเลยแล้วก็รถเก๋งอีกคันหนึ่ง
พอตามมาทันลงมาชกต่อยแล้วก็มีเรื่องกับผู้ตายกับเพื่อนตรงหน้าบ้านเพื่อน
ผู้ตายถูกนายธนพัฒน์ ใช้มีดพับแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งแผล ค่ะ
พอมีการชักมีดแทงกันเนี่ยทีนี้วงแตกเพื่อนของนายคโนไทยก็วิ่งหลบหนีไปนะ
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหาที่มาด้วยกันหลายคนก็วงแตกเหมือนกัน
เพราะว่ามีการแทงกันเกิดขึ้นก็แยกย้ายกันหนี
ส่วนนายคโนไทยพอถูกแทงแล้วไม่มีใครช่วยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก
ก็เดินโซซัดโซเซไปล้มอยู่ที่รั้วของบ้านร้าง
ที่ตอนเช้าเนี่ยหกโมงเช้าวันนี้หกโมงครึ่งเนี่ยมีคนมาเจอศพ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเมื่อคืนที่ถูกแทงประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ไปเจอคุณลุงกับคุณย่าลุงเนี่ยอายุหกสิบห้าคุณย่าชื่อคุณย่าอ่วมอายุแปดสิบเจ็ด
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนี่คือคุณย่าอายุแปดสิบ
คุณย่าของผู้ตายที่ผู้ตายเขาดูแลอยู่ทุกวัน
ณขณะนี้ก็ยังไม่มีใครบอกย่าว่าหลานชายตายแล้ว

ย่าจะช็อกนะถามว่าเอาแล้วหลานไปไหน
ก็เลยบอกกันแค่ว่าตอนนี้ป่วยอยู่โรงพยาบาล อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ค่ะ
ไม่กล้าบอกอะดูคุณย่านั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ซึ่งคุณลุงบอกว่า พ่อกับแม่ ของหลานเนี่ย
ตอนนี้วันนี้กำลังเดินทางไปรับศพลูกชายนะ
เพราะว่าเขาต้องส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล

ทุกอย่างในบ้านมันเปลี่ยนไปหมด
พอคโนไทยไม่อยู่เนี่ยในบ้านมันเปลี่ยนไปหมด
ปกติคโนไทยเป็นคนดูแลย่าดูแลหลานชายเนี่ยฮะ
นี่คือคโนไทยที่ถูกแทงเสียชีวิตนะ
คือเขาดูแลย่าที่เป็นคนสูงอายุแล้วอายุแปดสิบเจ็ดแบบที่ว่า

ทำทุกอย่างหาข้าวหาปลาให้กิน
ดูแลกันใกล้ชิดตลอดอะ
แล้วก็ทำทุกอย่างอะไรเรียกว่าทุกอย่างในบ้านเนี่ย ทำมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วตั้งแต่ยาไอ้แม่แก้เขาเจ็บมาแล้ว
อาบน้ำอาบท่าเช็ดผ้าขี้ขี้มาก็เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนให้หมด
ดูแลยันพลากลางคืนเป็นไรก็เอายาให้กินยาลงยาลมช่วยยาย
แล้วก็มันทุกอย่างเนี่ยหุงข้าวหา
ข้าวตักน้ำให้ดูแลพอยายหลับแล้ว
มันก็มีเวลาก็ไปหาเพื่อนแล้วก็กลับมาดูยายอีก
นี่นะแล้วลองดูประวัตินะเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ตายเมื่อสักครู่นะ

เทียบกับเนี่ยเสื้อดำเนี่ยนายธนพัฒน์เกรดนาคผู้ต้องหาเนี่ยอายุยี่สิบแปดที่แทงเขาตายเนี่ย

แล้วเมื่อคืนไปเที่ยวงานวัด ถูกเดินชนไหล่

ตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลติดตามพวกที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับ
เพราะว่าไปกันหลายสิบคนนะฮะแม้ว่าจะเป็นคนแทงคนเดียว
แต่ที่เหลือก็คือก็ตามเข้าไปอะนะคะไปทำร้ายเขาอะ